ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดชนบุรีไปศาลเจ้าอากง
ไม่ได้ไปยกมือกราบไหว้แต่ประการใด
พาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นั่นโอ้โหไม่น่าเชื่อ
คนเข้าไปกราบไหว้ไม่พอ

ยังจะเข้าไปกราบไหว้ด้วยเหรอ

โอ้ย
ไงถ้าเป็นหนังสามมิติแล้วก็

ตั้งชื่อหนังเรื่องนี้ก่อนไหม
กู้ภัยใจเกินร้อยเดินทะลุทะลวงเข้าไป
ที่นี่เลยนะครับที่สารเจ้าอากง

ลายเหมือนกระถางด้วยลายเหมือนแบบว่าเนี่ยแจกัน

จังหวะฉกโอ้พี่ก็โอ้โตใจโตใจ

มันไม่ยอมไปไหนบอกมันจะอยู่ที่นี่
แต่ทีนี้พี่ชาตรีคนนี้คุณชาตรีชาติมนตรี

เพราะว่าเกิดชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ที่สารเจ้าแห่งนี้
แล้วเอาทูบไปปักเอาไว้แล้วก็ต้องโดนฉกแน่ครับ
ว่ามันดูดุร้ายมากเลยแล้วตัวใหญ่มากคุณชนะอ้าปา กโอ้โห ปาก กว้างอะโอ้ยมันพูดอะไรอะคุณ มันบอกว่ายังยังไม่อยากไป โอ้ยยังไม่ได้จุดธูปไหว้อากงเลย โอ้ย ว้าย ออกมาไหว้อากงนี้เอง เออแต่ไหว้ไม่ได้งูห้ามไหว้ เดี๋ยวชาวบ้านตกใจหมด ก็ ใช่เอาจับใส่ งู ต้องไปอยู่ในที่ของงู

แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ ยัง นึกว่าทำปุ๋ยต่อไป
ไม่เอาไปทำปุ๋ยสิ เอาใส่ถุงปุ๋ยอะตกใจอะ โถเอ้ยเอ้านี่น้องใบตองคุณนิวนาวสงสัย
ตอนนี้น่าจะเยอะแล้วล่ะคุณผู้ชมครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมในเรื่องของความเชื่อ
แต่เมื่อเจองูสิ่งที่คุณผู้ชมต้องเชื่อผม
คือบอกกล่าวกับเจ้าหน้าที่ให้ไว
เพราะว่าเขานั้นมีความชำนาญในการจับงู

ถูกต้องจะได้เอาน้องงูเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะมีพิษหรือว่าไม่มีพิษกลับคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วถ้าเกิดว่าเอางูกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว

เอาคนข้างดิฉันไปด้วย
ไปดูวิธีการที่เขาจับงูคุณเคยไปดูมาแล้วไง

ก็เลยให้เอาคุณชนะไปดูจะได้เรียนรู้ไว้
เผื่อบางทีงูเข้าบ้งเข้าบ้านโทรตามคุณชนะ
อ๋อเป็นคนมีประโยชน์

พี่กู้ภัยเขาจะจับงูใส่ถุงปุ๋ยไปพร้อมกับผมด้วยเลย

ผมเคยกลับเข้าสู่ธรรมชาติแล้ว
แล้วธรรมชาติก็ผลักดันผมกลับเข้ามาสู่ในเมืองอีกทีหนึ่ง
อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนต้องการเนอะ

คุณต้องอยู่นี่เพราะว่าคุณผู้ชมรักคุณมาก